มาดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นหน้าห้างแถวศรีนครินทร์นะคะ

ไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่ตลาดรถไฟแล้วแหละ
และหลังจากนั้นนะคะขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็มาก่อเหตุไล่แทงกัน
สรุปสุดท้ายนะคะตายหนึ่งสาหัสหนึ่งค่ะ
เหตุอุกอาจเกิดขึ้นหน้าห้างดังแถวศรีนครินทร์นะคะในที่เกิดเหตุค่ะ
ผู้เสียชีวิตนายมุนีกรอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองค่ะ
บาดแผลก็คือถูกแทงด้วยมีดที่ด้านหลังช่วงเหนือบั้นเอวขวาและซ้าย
ใกล้กันพบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชายค่ะ
ชื่อนายนรงฤทธิ์อายุสิบเก้าปีมีบาดแผลถูกแทงที่ไหล่ซ้าย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ
ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสภาพเนี่ยเปื้อนเลือด
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับนายนรงฤทธิ์
คนที่ได้รับบาดเจ็บไปเดินเที่ยวที่เดียวกัน
คือตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์
จากนั้นค่ะ ไม่ชอบหน้ากันก็เริ่มมีปากเสียงกันค่ะ
ก่อนที่ ตอนแรกก็ตัดสินใจแยกย้ายกันกลับบ้านนะนะ
แต่ไปเจอกันอีกไปเจอกันอีกนะคะ
แล้วก็ตามไล่แทงกันเลยทีนี้จนมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บสาหัส
เบื้องต้นตำรวจสนประเวศตอนนี้กำลังเช็คภาพจากกล้องวงจรปิด
ติดตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มไง

ก็ต้องตามตัวมาดำเนินคดีอะเนาะ